ทุกผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับมีผู้ต้องหาคดียาเสพติดสามคน
ถูกนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำชั่วคราวนะฮะสุดท้ายเมื่อคืนนี้ ค่ะ
พากันหลบหนีนะฮะแล้วก็แน่นอนครับ
เจ้าหน้าที่ก็ตามจนได้ฮะเขาก็จับจนได้นะ

ผมยอมแล้วครับเจ็บแล้ว อย่าอย่าข้ออย่าข้อ โอ้ยครับ โอ้ย มึงทำไม่ดีมึงทำไม่ดี ต้องเขียนไปเซ็ตเซ็ต

แต่วันนี้เป็นสองในสามนะ
เขาไปฝากขังเอาไว้นะครับที่เรือนจำชั่วคราวนะฮะ
ในพื้นที่เชียงรายนะครับนี่ตำรวจก็ไปกัน
ผู้ต้องหาที่จับกลุ่มตัวได้นะครับคือนายคำบันใจแก้วอายุสามสิบสามปี
กับนายนพรัชจอมเมืองกาศอายุยี่สิบแปดปี
สองในสามนี่นะฮะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยโรงแรมตรงนี้เนี่ยนะครับ
เมื่อคืนนี้คืนที่ผ่านมาทั้งสองคนเนี่ยพร้อมกับอีกคนนึง
ชื่อนายนพดลแซ่ลีอายุยี่สิบสี่นะ ซึ่งถูกนำตัวมาฝากขัง
เรือนจำชั่วคราวดอยหางตะบนแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
แล้วก็ปีนหลบหนีไป คือเรือนจำชั่วคราวในช่วงเวลานี้ ค่ะ
คือเขาก็แน่นอนว่าบางทีผู้ต้องหาคดีที่โทษไม่ได้หนักนัก
หรือว่าอาจจะต้องรอการกักตัวอะไรพวกนี้นะฮะเกี่ยวโควิดเนี่ย
ก็มาอยู่เรือนจำชั่วคราวปรากฏว่าขึ้นฝ้าเพดานเลย

แล้วก็ปีนแล้วก็หลบหนีออกมาสามคนเมื่อคืนนี้
สุดท้ายเนี่ยจับได้หมดนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยทั้งเรือนจำด้วยตำรวจด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยออกติดตามตัวสามทุ่มครึ่ง

นายนพดลเนี่ยไปอยู่ที่หน้าโรงเรียนดอยหางห่าง
จากจุดเรือนจำชั่วคราวสองกิโลเมตร
อีกสองคนนี้นี่วิ่งหนีกระโดดลงแม่น้ำกก
ว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
นายนพดลที่ถูกจับได้ก่อนเมื่อคืนบอกว่า

เขาปีนหนีออกมาผมก็ปีนตามด้วย

ส่วนสองคนนี้เนี่ยตำรวจก็ออกตามหานะ
แล้วก็ไปที่บ้านแม่ของนายคำปัน

จนสุดท้ายเนี่ยแม่เนี่ยถูกสอบไปสอบมาเค้นไปเค้นมา

อยู่ตรงข้ามซอยเข้าสนามกีฬาจังหวัดเชียงราย

นี่แสดงว่าออกมาเนี่ยโอ้โหยังหาทางไปโทรศัพท์หาแม่
แทนที่แม่เนี่ยจะเกลี้ยกล่อมลูกชายบอกมอบตัวเถอะลูก

แต่เอาจริงรายไหนรายนั้นที่หนีออกมาจากเรือนจำก็ไม่เคยรอดอะ
ก็โดนจับกลับไปอยู่ดีแล้วก็ถูกเพิ่มข้อหาไปอีก